เรื่องของอุบัติเหตุคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยรถเยอะ
เพราะว่าเดินทางกันแทบจะไม่เว้นแต่ละวัน
ไม่ว่าจะออกต่างจังหวัดจะเข้ากรุงเทพหรือไปไหนก็ตาม
ขับรถขับราต้องระมัดระวังกันด้วยอุบัติเหตุ
เกิดขึ้นหลายพื้นที่นะคะล่าสุดเนี่ยค่ะ
นครราชศรีมาค่ะกล้องวงจรปิดเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้
รถจักรยานยนต์ขี่ออกมาจากโรงเรียนแต่ว่าขี่ออกมาเร็ว
แล้วก็อาจจะไม่ได้ดูซ้ายดูขวานะคะ
รถที่ทำมาทางตรงเนี่ยเขาเบรกไม่ทันก็ชนกันอย่างจังเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพที่กล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้คือเนี่ย
หยุดให้ดูนะแต่เห็นจ่ะว่ามันชิดกันแค่ไหนอะค่ะ

คือเป็นวินาทีที่รถเก่งชนกับรถจักรยานยนต์บนถนนสายด่านขุนทศหนองสวง
หน้าประตูทางเข้าโรงเรียนมัธยมด่านขุนทศในจังหวัดนครราชศรีมา
ทำให้นายปราชนะเดิมขุนทศวัย สิบแปด ปี แล้วก็นายกฤษดาบุ้งทองวัย สิบเก้า ปีบาดเจ็บค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลด่านขุนทศนะคะ
ส่วนนายกฤษดาเนี่ยต้องส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
เพราะว่าอาการสาหัสดูจากสภาพรถเก่งที่ชน
เยินเลยนะคะแปลว่าชนแรง

คนขับรถเก๋งเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นก็ทราบว่านายธวัชชัยเนี่ย
ขับรถเก๋งมุ่งหน้าไปตำบลหนองสวง

พอถึงที่เกิดเหตุเป็นช่วงประตูเข้าออก

นายปราชนะก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกมา
โดยมีนายกฤษดานั่งซ้อนท้าย
พ้นหน้าประตูโรงเรียนออกมา

ก็เลยเบรกไม่ทันก็ชนกันเต็มแรงแล้วค่ะ

เดี๋ยวต้องรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บทั้งสองคนก่อน
เพื่อจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป